ส่วนที่เกาะล้านเกาะล้านเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะมีคนไปพบศพเป็นชาวต่างชาติสูงอายุ
ลักษณะของศพที่พบบริเวณคอถูกมัดด้วยเชือก
และปลายเชือกอีกด้านหนึ่งมีหินลักษณะเหมือนจะตายเออแล้วก็ถ่วงศพเอาไว้
เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะหลังจากได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเลยนะคะ
จุดที่พบศพห่างจากฝั่งประมาณสี่ร้อยเมตรฝั่งที่ห่างออกไปคือหาดหน้าบ้านเกาะล้าน
หาดหน้าบ้านก่อล้านนี่เป็นท่าเรือสำคัญเลยนะคะที่ออกจากพัทยามันจะมาจุดเนี้ย
ลอยอยู่แบบนี้ค่ะตำรวจภูธรเมืองพัทยาประสานตำรวจท่องเที่ยวกู้ภัยไปตรวจสอบชันสูตรเบื้องต้น
เป็นศพผู้ชายต่างชาติอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อกรมท่าเป็นเสื้อกล้าม
กางเกงยีนขาสั้นที่คอมีเชือกสีน้ำตาลความยาวหนึ่งเมตร
ข้างหนึ่งผูกติดกับคอข้างหนึ่งผูกติดกับก้อนหินขนาดใหญ่แต่ตามร่างกายไม่พบร่องรอยการทำร้าย
ดูจากสภาพศพแล้วน่าจะเสียชีวิตประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ทราบว่าเป็นใครสัญชาติอะไรก็ต้องเร่งตรวจสอบว่าในพื้นที่
ก่อนหน้านี้มีการแจ้งบุคคลศูนย์หายไว้หรือไม่
จึงจะให้ทีมอาสากู้ภัยนะคะส่งศพไปตรวจชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยา
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปแล้วก็รอญาติ
หรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่รู้ว่าคนที่เสียชีวิตนี่เป็นใครค่ะ